ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีตุลความรักคนโสดจะมีเรื่องรักเข้ามาผัวพันเป็นระยะ
รักษาตัวไว้หน่อยเพราะมักจะเสียเปรียบ
จะเปลี่ยนสถานะจากเพื่อนเป็นแฟน คนมีครอบครัวระวังมือที่สามที่เด็กกว่า
สุขภาพจะหงุดหงิดใจร้อนใช้กำลังวิวาทกับคนแปลกหน้า
ถึงบาดเจ็บบั้นเอวท้องน้อยระวังเดินสะดุดของมีคม
ไฟฟ้าดูดไฟฟ้าช็อตหลีกเลี่ยงอาหารหมักดองสุรายาเมา
การเงินมีแนวโน้มดีรายจ่ายชะลอตัวแต่ยังอยู่ในเกณฑ์ฟุ่มเฟื่อย
ใช้จ่ายเพื่อความสนุกสนานอบายมุกลูกหลานบริวาร
ช่วยให้ได้รับผลประโยชน์ด้านรายได้ การงานจะได้รับความช่วยเหลือจากลูกน้อง
บริวารระดับล่างทั้งทางตรงและทางอ้อมมิตรต่างเพศที่สูงศักดิ์

ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์